คุณผู้ชมคะไปตามต่อกันเรื่องของเหตุการณ์ที่เรื่องของน้องพลอยที่ถูกหลอกขายโทรศัพท์มือถือ ไอโฟน
แล้วสุดท้ายนำไปสู่การที่น้องตัดสินใจฆ่าตัวตาย
ตามจับเนี่ยต้องเอาให้ถึงรากถึงโคนไม่ใช่แบบว่าตัวเล็กๆปลาซิวปลาสร้อยไม่ได้
ตำรวจเนี่ยนะคะปรากฏไปจับเพิ่มมาได้อีกสาม
คุณรู้ไหมหนึ่งในนี้มีคนที่เป็นคนไปกดเงินด้วยในวันนั้นเลยหลังจากหลอกน้องแล้ว
รวมไปถึงบัญชีม้าอีกสองเดี๋ยวพูดแล้วจะตกใจบัญชีม้าอายุเพียงแค่สิบแปดกับสิบเก้า
นี่คือเนี่ยคุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อยเพราะตำรวจเนี่ยจับเพิ่มได้แต่ยังเหลืออีกหนึ่งคน
คนนี้ตำรวจบอกว่านี่น่าจะเป็นตัวการเหมือนกันค่ะ
คืบหน้านะคะคุณผู้ชมคะไปจับเพิ่มค่ะได้ทั้งหมดสามรายโดยเป็นบัญชีม้าแถวที่สาม หนึ่งคนคือนางสาวรัตนาพรอายุสิบแปดปี
นางสาวนัทธนิชาสุขศรีคนนี้อายุสามสิบเก้าปี
ทั้งสามคนเนี่ยถูกจับได้ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
แล้วก็มีการนำตัวมาสอบปากคำด้วยนะคะ
ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้าค่ะ
ก็เข้ามาที่กรุงเทพมาสอบปากคำ
อย่างที่บอกนอกเหนือจากการจับกลุ่มบัญชีม้าสองคน
และตัวคนที่ไปกดเงินซึ่งเป็นไปกดเงินจากบัญชีม้า
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการขอออกไหมจับเจ้าของรถอีกต่างหาก
ที่นางสาวนัทธนิชาคนที่ไปกดเงินเนี่ย
ยืมรถคันนี้เพื่อใช้ในการกดเงิน
อันนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี
รวมไปถึงต้องขอหมายค้นบ้านพักเจ้าของรถคันนี้ด้วย
หาความเชื่อมโยงกับพวกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ต่าง
ตำรวจยืนยันแล้วว่าอันนี้จะเอาให้ลึกถึงรากถึงโคนเลย
เดี๋ยวในวันนี้นะคะทางด้านของพลตำรวจโทวรวัฒน์
ท่านบอกด้วยตำรวจสทจะออกไหมจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งคน
ผู้ต้องหาคนนี้ทำหน้าที่ชักชวน
ให้ผู้ต้องหาสี่คนที่ถูกออกหมายจับไปก่อนหน้า
และถูกจับกลุ่มแล้วล่าสุดเนี่ยเปิดบัญชีม้า
แล้วเดี๋ยวอย่างที่บอกว่าอีกหนึ่งคนหลบหนีอันนี้ก็ต้องติดตามตัว
ส่วนเรื่องของนางสาวดอกแก้วค่ะบัญชีม้าแถวแรก

มีการสอบปากคำไปนานกว่าสามชั่วโมงพาตัวไปฝากขังกันนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็แน่นอนว่าเธอเองก็ปฏิเสธในการที่จะให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
ก็มีเรื่องของอาการที่ดูเคร่งเครียดตลอดเวลา
อย่างที่บอกเดี๋ยวตำรวจเนี่ยนะคะจะตามต่อเรื่องนี้เลยค่ะ
ครับผมโดยล่าสุดนะฮะทางตำรวจไซเบอร์เนี่ยได้คุมตัวทั้งสามคน
ซึ่งถูกจับกลุ่มได้ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ห้า
ก็คือที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับคุมตัวมาแล้วเรียบร้อยส่วนรายละเอียดการสอบสวนนั้นเดี๋ยวรอฟังความคืบหน้าจากทางตำรวจต่อไปดังนั้นสรุป
จนถึงวินาทีนี้เที่ยงกว่าในวันนี้เนี่ยนะฮะ กรณีของแก๊งบัญชีม้าเนี่ยมีทั้งหมดห้าคนที่น่าจะเกี่ยวพันกัน ค่ะ

กับเหตุการณ์กรณีของน้องพลอยใช่ไหมครับ

ก็คือนางสาวดอกแก้วนี่ถูก ฝากขังแล้ว เรียบร้อย ดอกแก้วคน แรก
ส่วนอีกสามคนเนี่ยจับกลุ่มตัวได้แล้วเรียบร้อย
แล้วก็อยู่ระหว่างการควบคุมตัวมาที่
สอทที่ศูนย์ราชการนะฮะสอทห้า

ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมนะฮะ
แล้วก็ย้ำเตือนเลยนะคะว่าเวลาที่เราเล่าข่าวแบบนี้เนี่ย
เปิดวิธีการกลงมิจฉาชีพ
เขาใช้วิธีการที่บอกเรามานั่นแหละว่า
ถ้าเกิดว่าสนใจนะโอนตังมาก่อนเป็นเงินดาวน์
แล้วเขาก็จะบอกเงื่อนไขว่าให้พิมพ์มาในเอ่อ
เวลาที่เราจะโอนอะมันจะต้องมีบันทึก
บันทึกเอาไว้ใช่ไหมว่าเราจะโอนเงินนี้ไปทำอะไร
แล้วมันก็จะมีข้อความที่เขาบอกมาว่าให้เขียนคำว่า
ว่าเป็นค่าแบบเครื่องแบบนี้ค่าดาวเครื่อง
แต่ต้องมีคำว่าว่านำหน้าพอคนพิมพ์ไปผิด
แล้วก็มาอ้างว่าอะไรนะระบบ เอ ไอ ไม่ตรวจจับให้โอนมาใหม่
คนที่หลงเชื่อก็หลงเชื่อโอนตังไปใหม่
แต่ท้ายที่สุดแล้วนะโอ้โหวิธีการเหล่านี้
สุดท้ายมันไม่ให้เงินคืนมือถือก็ไม่ได้
ระวังนะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ใช่มีร้านนี้ร้านเดียว
มันกลายเป็นว่าในเฟซบุ๊กมีหลายเพจเลย ใช่
แล้วบัญชีปลายทางก็คือเป็นบัญชีม้าของนางสาวดอกแก้วนี่แหละ
และอย่างที่บอกนะคะอย่างเมื่อวานที่เรารายงานไป
ก็มีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความเพิ่มเติมสองรายนะ
เพราะว่าเป็นบัญชีเดียวกันกับที่โอนเงินไปนี่แหละ
เนี่ยน่าจะเป็นขบวนการหรือเป็นเครือข่ายเลยหรือเปล่าเดี๋ยว
อันนี้ตำรวจเร่งสอบสวนแน่นอนค่ะ อืม